เป็นระยะหลากหลายสถานที่แตกต่างกันไป

สายไฟฟ้าสายเคเบิ้ลหรือว่าสายอะไรก็แล้ว

จนชาวบ้านเขาขี่จักรยานยนต์ผ่าน

ใช่ค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่เกิดเหตุแบบนี้ก็ต้องไปตามหาว่าไอ้สายที่ห้อยลงมาเนี่ย

ของบริษัทไหนเอกชนหรือหน่วยงานภาครัฐ
สายโทรศัพท์หรือสายเคเบิ้ลหรือยังไงคือมันเต็มไปหมดเลยไง

เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนนะครับ สายเคเบิลนะครับ

ยากครับเนี่ยรู้ตัวอีกทีก็คือไม่ทันแล้วโดนแล้วอะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ประสบอุบัติเหตุถูกสายเคเบิ้ลที่ห้อยตกลงมาบนพื้นถนนเนี่ย
เกี่ยวพันกับตัวนะครับตอนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
แล้วก็เสียหลักล้มลงก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือกัน
ก็อย่างที่ท่านได้เห็นได้ยินในคลิปนะครับ
มีการต่อว่าถามถึงความสะเพรา ของคนที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบกับสายเหล่านี้นะครับ
ก็คือคนที่ประสบอุบัติเหตุนะฮะได้โพสต์เอาไว้นั่นแหละเมื่อวานนี้
แล้วก็ได้ขอบคุณคนที่มาช่วยด้วยมีทั้งพลเมืองดีมีทั้งหน่วยกู้ภัย
มาช่วยกันตัดสายเคเบิ้ลแล้วก็นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ส่วนวันนี้ครับที่สพฉลองจังหวัดภูเก็ตเจ้าของท้องที่เกิดเหตุนะครับ
นายซาการียาเวกาวิอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นพนักงานโรงแรมย่านหาดกะตะ
เขาก็มาแจ้งความกับตำรวจสพฉลองนะครับ
เพื่อให้สอบสวนหาคนรับผิดชอบหาคนที่เป็นเจ้าของสายเคเบิ้ลนะครับ
เนื่องจากเขาบาดเจ็บนะรถจักรยานยนต์ก็เสียหาย
พนักงานสอบสวนก็ได้พาไปดูที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ที่เกิดเหตุก็คือที่ถนนบริเวณทางไปหาดกะตะ
อยู่ที่ถนนประตักตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
มีเจ้าหน้าที่จากกศธชประจำจังหวัดภูเก็ตไปตรวจสอบด้วย
เพราะเดี๋ยวนี้กศชเขาจะมาดูแลเรื่องของสายสื่อสารต่าง
ที่ไปห้อยอยู่ตามเสาไฟฟ้านะครับ
พันตำรวจโทธาดา บอกกับเรานะครับ
ท่านเป็นสารวัตรสอบสวนของสถานีตำรวจภูทรฉลองนะครับ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าผู้เสียหายบาดเจ็บตามร่างกาย
มีแผลถลอกแล้วก็รถจักรยานยนต์พังเสียหาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นอ่าช่วงเช้ามืดของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะฮะอ่า
เป็นเช้ามืดนะครับแต่ก็มืดเลยนะฮะ
ผู้เสียหายเนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์จะไปทำงานที่โรงแรม
มาถึงที่เกิดเหตุรถไปเกี่ยวแล้วก็พันกับสายเคเบิ้ลที่มันห้อยตกลงมา
ทำให้รถเสียหลักล้มตอนนี้กำลังสอบสวนหาผู้รับผิดชอบอยู่
แต่เบื้องต้นได้รับแจ้งจากกศธชว่าสายนี้เป็นของบริษัทเอกชนนะฮะ
เดี๋ยวกำลังจะประสานให้มาพูดคุยเจรจาในการเยียวยาให้กับผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไปตามข้อมูลหลักฐาน
ค่ะ บางทีพวกพวกบริษัทเอกชนพวกนี้ก็เอามาเกี่ยวมาพาดเอาไว้ไง
แล้วก็ไม่ได้สนใจ เกี่ยวผ้าเสร็จก็ไปแล้ว ครับ นะคะ นะ